ท่านผู้ชมครับจับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับคนร้ายที่ก่อเหตุโหดเยี่ยมอุกอาจเหลือเกิน
ไปยิงถล่มใส่รถกระบะคันหนึ่งนะฮะอ้างว่าผู้ชายคนขับรถเนี่ย
ไปจีบแฟนของเขานะแต่ว่าในรถเนี่ยมีลูกมีหลานของเขาเป็นเด็กผู้ชาย
อายุไม่กี่ขวบนะฮะ สุดท้ายเด็กผู้ชายคนหนึ่งตอนนี้อาการสาหัสนะครับ หกเจ็ดขวบเองค่ะ
ถึงขั้นอาจจะต้องเดินไม่ได้ถูกกระสุนเข้าไปนะครับค่ะนี่คือภาพของคนก่อเหตุครับ
ชื่อว่าในตุ๊นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำคืนที่ผ่านมาถูกจับได้แล้วครับ
นี่ฮะช่วงที่ตำรวจเนี่ยไปควบคุมตัวนะครับในตุ๊หรือว่านายธวัชชัยเป๋ากระโทก
อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับสพเฉลิมพระเกียรติคุมตัวได้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
สวนยางพาราแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำนะครับ
ห่างจากบ้านของตัวในตู้เองเนี่ยประมาณสี่สิบกิโลเมตร
คือในตู้นี่หลังจากก่อเหตุแล้วมาสองวันก่อนนี่กำลังจะหนีไปยังนู่นเลยนะฮะ
มุ่งหน้าจะไปทางฝั่งแถวภาคตะวันออกเลยนะครับจากทางอีสานเนี่ยนะครับ
จับได้พร้อมกับจักรยานยนต์ที่ขี่หนีมานะฮะแต่ไม่เจอปืนนะครับ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุไปยิงรถกระบะของเขานะครับนี่เป็นภาพที่ กล้องวงจรปิดในพื้นที่สามารถจับภาพเอาไว้ได้นะฮะ
กระบะคันนี้เป็นของชาวบ้านเขาจอดเอาไว้นะครับไม่เกี่ยวนะครับ
แต่นี่เป็นภาพรถจักรยานยนต์ของในตู้ที่ขี่ตามรถกระบะคันที่ไปยิงถล่มใส่เขานะฮะ
ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นกระบะคันสีขาวเนี่ยขับผ่านไปก่อน
นะแล้วจักรยานยนต์ของในตู้เนี่ยถึงจะขี่ไล่ตามไปอีกทีนึง
แล้วก็มายิงถล่มใส่รถเขาแบบนี้นะครับ
กระสุนนี่เต็มไปหมดนะฮะ ร่องรอยเนี่ย คาดว่ายิงไปสักประมาณสิบห้านัดนะครับ
เนี่ยจับได้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนี่เป็นวันเกิดเหตุนะฮะ
รถกระบะคันสีขาวคันนี้ คนที่ขับมาเนี่ยบอกถูกยิงถล่มแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ
สพเฉลิมพระเกียรติคุมตัวได้ก็นำตัวไปสอบปากคำทั้งคืนนะครับ
สอบปากคำจนถึงเช้าอะฮะ นี่คือภาพตอนเช้านะครับ
ก่อนจะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคือก็ต้องรีบไปแต่เช้า
กลัวว่าจะมีชาวบ้านเนี่ยมารุมประชาธรรม ก็รีบคุมตัวไปทำแผนตามขั้นตอนก่อน
จะเห็นว่าสภาพนี้ก็แบบอ่อนระโหยโรยแรงมาเลยนะฮะในตู้นะฮะ
เวลาผู้ต้องหาไปทำแผนเนี่ยตำรวจจะดูแลคุมให้อย่างดีนะ

เดี๋ยวมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเรื่องการทำร้ายใช่ไหม

เดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่าตำรวจไม่ดูแลเรื่องตามสิทธิ์ของผู้ต้องหาอะไรประมาณอย่างนี้
คือตำรวจเขาก็ต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วยเวลาทำแผนนะนะ

ไม่อย่างนั้นบางทีญาติพี่น้องของคนที่เขาตกเป็นผู้เสียหายเนี่ย
ไปทำอะไรเข้ากับผู้ต้องหาเนี่ยมันจะเป็นคดีซ้อนคดี
นี่เป็นจุดแรกนะครับ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็ติดตามไปดูด้วยนะครับ
ตามคดีนี้มาตลอดนะฮะจนจับได้เมื่อคืนแล้วก็เนี่ยไปทำแผนเมื่อเช้านะครับ
จุดแรกเป็นบ้านของน้องเขยซึ่งเป็นจุดที่ในตู้เนี่ย
มานั่งเล่นอยู่ที่นี่เป็นประจำ
วันเกิดเหตุนะครับเมื่อสองวันก่อนในตู้บอกว่าขี่จักรยานยนต์ของตัวเองมา
แล้วก็เปลี่ยนเป็นจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งของญาติเพื่อไปก่อเหตุ
ตู้บอกว่าตอนนั้นเขาเสียบกุญแจไว้ที่รถอยู่แล้ว
ก็ถือวิสาสะขี่ออกไปเลยโดยไม่บอกเจ้าของนะฮะ
ทำแผนจุดแรกเสร็จก็ไปต่อจุดที่สอง
จุดที่สองนี่เป็นจุด กลางทุ่งนานะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นป่ากลางทุ่งนาอยู่ใกล้กับหมู่บ้านของตัวในตู้นั่นแหละ
แล้วก็ตัวของคนเจ็บด้วยที่ชื่อนายสมบัตินามวงศาอายุสี่สิบเก้าปี
แต่ลูกชายเขาเนี่ยสาหัสนะฮะลูกชายหกขวบนะครับ
จุดนี้ในตู้อ้างว่ามาจอดจักรยานยนต์แล้วก็เดินไปซุ่มดูคนเจ็บ
ฝั่งของรถกระบะนะครับ บอกว่ามาแอบพบเจอแฟนเขา
แล้วก็เห็นตัวของนายสมบัติเนี่ยขับรถออกไป
ก็เลยรีบเดินไปขี่จักรยานยนต์เพื่อขี่ตามรถกระบะของนายสมบัติไป
นี่ตรงนี้อ้างว่ามาแอบพบแฟนเขานะครับ
ที่ว่ารถกระบะเขาบอกว่ามาถึงจอดรถแล้วก็ถามว่ามาจีบแฟนเขาทำไมเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ยิงใส่เนี่ยจุดสุดท้ายที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนนะครับ
เป็นจุดที่ในตู้ลงมือก่อเหตุนะฮะในตู้สารภาพว่าขี่รถจักรยานยนต์
ตามรถกระบะเข้าไป แล้วก็ไปดักแล้วใช้ปืนขนาดเก้ามมยิงใส่
โดยบอกว่าตอนนั้นยิงแบบยิงแบบไม่นับเลย ว่ายิงกี่นัดยิงแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ
พอยิงเขาเสร็จแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนี่นะฮะ
จุดพื้นที่ของการทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะให้ท่านผู้ชมได้ดูคู่กันไปด้วยนะครับเพราะจะเห็นว่าเป็นช่วงกระบะของนายสมบัติ
กระบะสีขาวเนี่ยขับไปก่อน เดี๋ยวคอยดูนะฮะนี่เป็นกระบะของชาวบ้าน
จอดอยู่ข้างทางนะฮะนี่คือกระบะของนายสมบัตินะฮะขับผ่านไป
แล้วในตู้บอกว่าไปแอบซุ่มดูว่าเขาเนี่ยมาแอบคุยกับแฟนผม แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามไป ค่ะ
แล้วก็ไปยิงใส่เขาแต่ตัวของผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยเลยนะครับในตู้เนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้
มาจากความแค้นที่คนเจ็บเนี่ยไปจีบแฟนของเขา ทั้งทั้งที่รู้ว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคบหากับเขาอยู่
ระแคะระคายจากการที่ฝั่งของนายสมบัติที่ก็บาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าลูกชายเขาเจ็บหนักกว่านะครับเด็กเขาไม่รู้เรื่องเลยนะครับอืม
คือในตู้เนี่ยบอกว่านายสมบัติเนี่ยไปกดไลค์
แล้วก็กดรูปหัวใจ ในเฟซบุ๊กของแฟนสาวอยู่ตลอดเวลา

วันเกิดเหตุไปซุ่มอยู่ที่ป่าข้างทางแล้วเห็นว่ามีการนัดพบกัน
ก็เลยมั่นใจว่าคนเจ็บเนี่ยแอบคุยกับแฟนตัวเองจริง
ก็เลยตามไปยิงนะฮะ ยอมรับว่าทำไปเพราะความโกรธนะ
แล้วตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าในรถกระบะเนี่ยมีเด็กอยู่ในรถด้วย อืม
เพราะว่าพอยิงเสร็จแล้วเนี่ย ฝั่งของนายสมบัติเนี่ย
ถึงเพิ่งเปิดประตูมาบอกว่ามีเด็กอยู่ในรถ โอ้โหแล้วตอนคุณสาดกระสุนเข้าไป
คุณให้เขาเปิดประตูออกมารับเหรอคะ คือในตู้เนี่ยอ้างว่าก็ไม่ยอมบอกก่อนนี่ว่ามีเด็กอยู่ในรถ
คือจริงต่อให้มีเด็กหรือไม่มีเด็กคุณก็ไม่สามารถไปกราดกระสุนใส่ใครได้นะ
เนี่ยแล้วไปอ้างว่าอย่างนี้ไปอ้างบอกตอนนั้นไม่รู้ว่ามีเด็กในรถ
ก็ไม่ยอมบอกก่อนนี้ว่ามีเด็กในรถ ก็เลยอยากขอโทษไปยังเด็กที่ต้องบาดเจ็บด้วย มันไม่ได้นะคะ
พ่อเขาก็ได้นะคะถ้าอย่างนั้นอะ คือน้องเขาเนี่ยหกขวบนะฮะ
น้องอาจจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนะคะ นี่อนาคตคนทั้งคนนะครับเด็กทั้งคนนะครับ
ส่วนตัวพ่อเด็กที่ในตู้ยังยืนยันว่ามาจีบแฟนผมเนี่ย อ่า
เขาบอกเขาไม่ขอโทษนะขอโทษแต่เด็กที่ถูกยิง
ขอโทษไหมขอโทษแม่ครับขอโทษ
พ่อญาติพี่น้องไม่ได้ตั้งใจครับ
ทำด้วยความโมโห แล้วไม่รู้ว่ามีเด็กอยู่ในรถด้วยครับ
เขาตะโกนบอกไปแล้วว่ามีเด็กในรถ
ยิงไปแล้วครับ ครับ เขามาทำหน้าทำตาอะไรใส่เราไหมตอนที่เราไป ไม่ได้คุยกันครับ ไม่ได้คุยกันเลย แต่เราไปเห็นว่าเขาอยู่ในสวนกับ เราว่างั้น มันมันหยามศักดิ์ศรีเรา ครับ ใช่ ถ้าเป็นใครใครจะไม่โม
อยากฝากอยากฝากอะไรถึงแฟนบ้าง

นี่ฮะจนถึงวันนี้เขาก็ยังยืนยันว่าเขาโมโหที่ไปแอบจีบแฟนเขา
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยิงไปที่อื่นเลยเขายิงที่รถอย่างเดียว

คุณภูริพัฒน์ก็บอกว่าเนี่ยก็เขาบอกว่านายสมบัติเนี่ย
เจ้าของรถเขาบอกเขาตะโกนบอกแล้วมีเด็กในรถ
เนี่ย ในตู้บอกก็มาบอกตอนที่ผมยิงไปแล้ว

แล้วฝั่งของแฟนของในตู้นี่เขาก็ยืนยันว่าในสมบัตินี่

คือยังไงคุณก็ไปไปทำร้าย ไปยิงอะไรเขาไม่ได้ คือคุณมีสิทธิ์ทวงถามนะคะ มีการพูดจาพูดคุยเคลียร์กันทำได้ เออ นี่ยังไม่ได้ถามแฟนตัวเองด้วยซ้ำนะ ยังไม่ได้ถามเลยนะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
อยู่คุณมาเห็นภาพแล้วคุณก็ปฏิปต่อเองแล้วคุณก็มากราดยิงเขาแบบนี้เลย
ที่ตำรวจตามจับในตู้ได้หลังจากหนีไปสองวันสองคืนเนี่ยนะครับ
จากหลังก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ผ่านกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งด้วยนะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดที่ทำให้เห็นเส้นทางในการหลบหนีนะฮะ

โดยหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วในตู้ขี่จักรยานยนต์ไปจอดบ้านญาติที่อำเภอนางรอง
แล้วโบกรถสิบล้อไปลงที่โรงน้ำแข็งเส้นนางรองระหารทราย
แล้วโทรศัพท์หาเพื่อนชื่อนายโจ้ที่อยู่ที่โนนดินแดง
ให้ขับรถเป็นรถยนต์ขับมารับนะที่แถวถนนสายนางรองระหารทรายใกล้โรงน้ำแข็งนั่นแหละนะครับ
เขาบอกว่าเขารู้จักกันตอนที่ติดคุกด้วยกัน
หลังจากนั้นก็ไปหลบอยู่ที่บ้านนายโจ้ที่อำเภอโนนดินแดง
แล้วก็หนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่ายางพาราที่บ้านทรัพย์คณิงตะบนส้มป่อยที่โนนดินแดงนี่แหละนะครับ
เพื่อนเนี่ยรู้ว่าในตู้เนี่ยหนีคดีมานะฮะที่ในตู้มาขออยู่ด้วย
พอในตู้ออกไปอยู่ที่สวนยางก็เลยไปบอกตำรวจ
ตำรวจก็เลยจับกลุ่มตัวจนได้นะครับ
ภูมิกับการสพเฉลิมพระเกียรติบอกว่าตำรวจติดตามตัวในตู้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุนั่นเลยแหละนะฮะ

หลังจากเห็นในตู้ขี่จักรยานยนต์ผ่านกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งนะครับ
พอได้ภาพมาก็ไล่เรียงเส้นทางต่างที่คาดว่าจะหลบหนีไปสุดท้ายก็จับได้เมื่อคืนนี้
ถ้าเมื่อคืนจับไม่ได้เนี่ยตำรวจบอกว่า ในตู้เนี่ยเตรียมจะหนีไปตามแนวชายแดนเขตประเทศเพื่อนบ้านเลยนะฮะ ค่ะ

โชคดีที่ตามทันก่อนนะครับตอนนี้แจ้งข้อหาสามข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นทำให้เสียทรัพย์และเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
พรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรองนะครับ
เรายังกลับไปคุยกับนายสมบัตินะคะคนเจ็บแล้วก็เป็นพ่อของเด็กชายที่ถูกลุกหลงถูกยิงเข้าไปเนี่ยนะคะ ครับ
นายสมบัติโต้กลับคำพูดของในตู้เป็นข้อเลยนะ
เขาก็โดนนะ แต่ลูกชายเขาหนัก กว่าเออเขาก็บอกเขาก็ โดน
เขาก็โดนแต่ลูกชายหนักกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนเข้ากลางหลังอะค่ะ
ซึ่งมันเป็นฟกช้ำ กระสุนเนี่ยไม่ได้ทะลุเข้าไปเป็นแค่รอยฟกช้ำบอกว่าอาจจะเป็นเพราะตะกรุดที่หลวงพ่อวัดอังคารให้มาวัดเขาอังคารให้มานะคะ
แต่เขาบอกขอโต้กลับสิ่งที่ในตู้พูดหน่อยได้ไหม
กระสุนเนี่ยเข้าตัวเขาแต่มันไม่ทะลุ ไม่ใช่ว่าไม่ถูกยิงนะฮะโดนแต่มันโดนแบบนี้มันโดนไม่ทะลุปึ้งเข้าไป มันไม่ทะลุ กระแทกเข้าไปใช้คำนี้ละกัน
ผมไม่รู้ว่าถ้าเข้าไปนี่จะเป็นยังไงนะจังหวัดตรงนี้นะนี่ ด้านข้างสื่อข้างตรงนี้เลยนะ อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่ในตู้กล่าวหาเขาว่าไปกดไลค์ไปกดหัวใจในเฟซบุ๊คให้แฟนสาวในตู้เนี่ยเขาบอกโอ้โหไม่จริงเลย
นี่ไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กมาเป็นเดือนแล้วไม่เคยไปกดหัวใจไม่เคยไปจีบไม่เคยทักแชทอะไรทั้งนั้น
ตอนนี้ก็ถามถึงอาการแล้วลูกชายเป็นยังไงบ้างน้องแซม
กระสุนเข้าเข้าหลังเลย
ใช่ที่ที่สันหลังอะค่ะแล้วก็คือคุณหมอบอกว่าครึ่งร่างน้องอะอาจจะใช้ไม่ได้อีกเลย โอ้โห
นายสมบัติบอกว่าตอนนี้อาการลูกชายก็ทรงตัวอยู่พอตอบสนองได้แต่ยังไม่กล้าบอกลูกเลยค่ะ
ยังไม่กล้าบอกลูกว่าขาของลูกอาจจะใช้การไม่ได้ตลอดชีวิต
เขาบอกว่าเขายังรอปฏิหารอยู่ยังรอปฏิหารที่ว่าขาของลูกจะกลับมาใช้ได้เดินได้เหมือนเดิม
เนี่ยสภาพเด็กตัวเล็กคนนึงต้องเป็นแบบนี้
ต้องกลายเป็นคนพิการเพราะว่า ผู้ชายคนหนึ่งที่หึงหวงว่าแฟนสาวของตัวเราเนี่ย
แฟนสาวของเราจะไปมีคนอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่ไม่ไปโทษตัวเองหรือว่า
คุยกับคนของคุณก่อนไปคุยกับคนเรื่องของคนสองคนให้มันจบที่คนสองคนอย่าไปยุ่งกับคนอื่นนะคะ
เขาบอกว่าทำไมหนูขยับขาไม่ได้ อ่า
เลยบอกว่าหนูยังไม่มีแรงหนูไม่ได้กินข้าวหลายวัน
ผมไม่กล้าบอก
ยังไม่กล้าบอกความจริงน้องว่าน้องข้างล่างคือน้องใช้ไม่ได้

ก็ให้กำลังใจเก่งอยู่แล้วลูก
อ่า เก่งแล้ว
คือผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ไป จีบหญิงจีบสาวเพราะว่า

รู้จักธรรมดาคนในหมู่บ้านก็ขับรถผ่านกันก็

หลังจากเนี่ย
ตั้งแต่ประมาณสัก

ประมาณสักเดือนกว่าแล้ว เดือนกว่าสองเดือนแล้วเพราะว่า ก็ อย่างที่รู้แหละบางทีผมก็